ฝั่งนู้นน่ะ ดูอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวมันหายใจไม่ได้นะ

จมน้ำ พี่นึกถอยก่อนพี่ถอยก่อน เอาเชือกกัน เยอะเลยครับมาถอยเลย

ขาเข้าไม่ไหวหรือเปล่า

โอ้ยน้ำไหลเออ เออ
ขึ้นมาหน่อยลูก มันก็เละไปเรื่อยๆ

สิ่งที่ต้องทำให้จริงคือจับไว้ให้เห็นและยอดลงไป
สิ่งที่ต้องทำให้จริงคือจับไว้เห็นและยอดลงไป